มีลีลาการเต้นไม่ธรรมดา
แค่อายแน่มาก็อ่อนแน่แลเบิ่งบ้านได้

เอาแล้ว
ยกกำลังซ่าออกมาสู้ ร้องได้ยกกำ

ดีจำนวนสองทีมที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายก
รอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายก
และรอบที่สี่ประชันทีมเป็นรอบชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่าจะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่ารับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
เสือคนละถ้ำส่งเก่งเล็กเจ้าพ่อเพลงลูกทุ่งอีสาน
มาทำคะแนนตีตื้นทีมสามหนุ่มสามซ่าขึ้นมาได้

ในยกนี้ถึงคิวของน้องจ๊ะจ๋าและน้องฟาริสทั้งสอง
จะมีแผนไหนมาเรียกคะแนนจากกรรมการต้องมาติดตามกันในรอบที่๓
ยกที่สองของร้องได้ยกกำลังซ่า
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดี
ที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า
เด็กซ่าเสียงดีมีความสามารถและมีน้ำใจนะครับที่จะมาหาทุนเพื่อบ้านเกิดของเขา
ตื้นทีมสามหนุ่มสามซ่ามาทำเพื่อโรงเรียนบ้านเด็กรามอินทรา
ช่วยเหลือเด็กตาบอดผู้พิการซ้ำซ้อน
ส่วนทีมเสือคนละถ้ำมาทำเพื่อมูลนิธิสร้างรอยยิ้ม
มอบรอยยิ้มให้ผู้ป่วยยากไร้ที่มีภาวะปากแหว่งเพดานโหว
และคณะกรรมการของเรานะฮะพร้อมแล้วครับที่จะพบกับเด็กซ่าทั้งสามคนรออยู่แล้วครับ
พี่หอยพี่ไอและพี่ฝนครับสวัสดีครับ
รอบที่สามแข่งขันกันทั้งหมดเก้ายกโดยรอบนี้จะเพิ่มเป็นสองคะแนน
และกรรมการมีสิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมที่ประทับใจได้คนละหนึ่งครั้งตลอดการแข่งขัน
ซึ่งทีมที่ได้สิทธิ์จะชนะในยกนั้นพร้อมได้คะแนนแบบยกกำลังคือสี่คะแนน
ต้องจับตาดูให้ดีว่ากรรมการจะยกค้อนมาใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมไหน
ในรอบที่สามยกที่สองนะครับน้องจ๊ะจ๋ามาในเพลงใจสิเพนะครับของน้องลำไยไหทองคำนะครับ
แล้วก็น้องฟาริสนะครับเลือกเพลงปล่อยนะครับของพี่ป๊อปปองกูลนะครับ
น้องจ๊ะจ๋าครับทำไมถึงเลือกเพลงนี้ล่ะครับ
เพราะว่ารอบที่แล้วนะคะ หนูได้ร้องเพลงช้าไปค่ะ แล้วทีนี้กรรมการบอกว่าหนูอาจจะเหมาะกับเพลงเร็วค่ะ
ก็เลยนำเพลงเร็วมาร้องค่ะเผื่ออาจจะได้คำแนะนำดีๆจากกรรมการมาบ้างค่ะ อ๋อ
โอ้โหแบบ แก้สถานการณ์ได้ดีมากเลยนะครับผม

ก็เลือกเพลงปล่อยครับ เพลงปล่อยเนี่ยเป็นเพลงของพี่ป๊อปปองกูลแล้วก็เป็นเพลงที่สื่ออารมณ์ครับ ครับ
แล้วก็พี่ป๊อปเนี่ยจะเสียงดีมากก็คือร้องเพลงนี้ร้องยากเป็นพอสมควรเลยครับ
แต่ยังไงก็ฟริตก็จะทำให้เต็มที่ครับ
เอาละครับเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทั้งสองคนนะครับพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้ว
พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วลุยไป เย้ พร้อมแล้วครับ สำหรับ
ในยกนี้นะครับจะเป็นการประชันกันระหว่างลูกทุ่งแดนปะทะ
เพลงป๊อปครับผม ลูกทุ่งแดนซ์ปะทะเพลงป๊อปนะครับในรอบนี้
กับหล่อจะปะทะกันไม่ใช่มีแค่ความสวย
นะครับในคู่นี้เอาล่ะขอบคุณพี่เลี้ยงมากครับพี่แต๊กนะฮะ รอบที่สามยกที่สองเริ่ม
เห็นบอกว่าจ้าจ๋าลูกสาวสวยคนนี้
ชอบอ่านหนังสือการ์ตูนเหรอ?

เรื่องเกี่ยวกับการสืบสวนค่ะ
ทำไมถึงชอบแนวสืบสวนสอบสวนอย่างนี้ล่ะลูก?

ค่ะ ก็เลยชอบนะครับ

แนวต่อสู้ประจนภัยอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ว่าโคนันก็เคยดูครับเคยดูเคยติดอยู่ช่วงหนึ่งครับ
วันนี้เรามาจำลองภาพนักสืบน้อยกันดีกว่า

เล่นเป็นปริศนาทายคำใบ้กัน

สองนักสืบทั้งนักสืบสาวและนักสืบหนุ่มของเรา
จะสืบหาของชิ้นนี้เจอหรือไม่

อุปกรณ์ที่นักร้องขาดไม่ได้
มีขนาดยักษ์ปักอยู่กลางศูนย์รวมความ
เอาละ ด้วยเหรอ สิ่งที่นักร้องยังไม่ได้ เฮ้ย อย่าดม เฮ้ย

ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องหาปริศนาคำใบ้ต่อไป

ไหนอยู่ตรง ไหน เอาละอ่าเจอแล้วครับ
เอาออกมา อ่านว่า อ่านว่า
ชายผู้มีใบหน้าเปื้อนยิ้ม
เป็นคุณพ่อที่มีเท้าไฟ เออ
มีลีลาการเต้นไม่ธรรมดา
คุณพ่อใครเป็นคุณพ่อบ้างล่ะครับ
ไหนขอดูลีลาคุณพ่อสิครับว่าเท้าไฟไหมครับคุณพ่อ
ดนตรีมา อ้าวนิ่งมากเพลงมา

คุณพ่อของไมตี้ครับเพราะฉะนั้นไปค้นหาได้เลยครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย เปียกๆนิดนึงนะ

เอาละ
ปริศนาคำใบ้ต่อไปนะครับก็คือ
อยู่หลังชายรูปร่างสันทัด
จะเห็นได้ก็ต่อเมื่อผู้ชายคนนั้นหัวเราะ

ทำไมวะ รูปร่างสันทัดเป็น กรรมการ แน่ๆนอน รูปร่างสันทัด สันทัด ใช่เลยมีอยู่คนเดียว

ของใครอะ เป็นกล่องยางลบของใครครับ ยางลบเหรอ ยางลบ

เห็นบอกว่านะบางทีออกจากบ้านแล้วนะจะไปงานกันนะ
ลืมยังลบต้องเลี้ยวรถกลับไปเอายังลบที่บ้านก่อนแล้วค่อยไปงาน
พี่เอครับ ผมก็เคยเป็นครับ เวลาแบบว่า

เอามาแบบมาดมเล่นอะไรอย่างนี้
มันเห็นแล้วมันแบบ สบายใจอะครับ

ยังลบมีความสำคัญกับเขายังไงฮะคุณพ่อคุณแม่
ตอนที่มากรุงเทพเนี่ยค่ะมาอัดรายการ
คุณแม่อาจจะปกติเขาจะใส่ไว้ในกระเป๋าตลอด
แล้วคุณแม่เป็นคนเปลี่ยนกระเป๋าแล้วไม่ได้บอกเขา

เขาก็นอนมาตลอดแล้วพอตื่นขึ้นมาก็ถาม

ก็ตายแล้วทีนี้เขาก็จะมีความรู้สึกแบบ

ถ้าไม่มียางลบณเวลานั้น
เขาจะไม่แบบไม่ทำอะไรเลย ไม่กินข้าวไม่แบบ

ก็เลยต้องหาซื้อยางลบให้เขา

เวลาหนูเครียดหนูก็จะเอามาเล่นค่ะ

เขาก็มีมุมที่เก็บสะสมยังลบเหมือนกันนะครับ

เอ้าลูกใครจะเปิดศึกก่อนครับในยกนี้
น้องจ้าจ๋านะครับเพราะฉะนั้นน้องฟาริสประจำที่ครับ

วันนี้จ้าจ๋าจะมาในบทเพลงอะไรคะคุณลูก

จากน้องจ้าจ๋าในบทเพลง

ถึกตาถึกใจก็ให้บอกไปอย่ามัวแต่คิดลังเล

สิฮักปานใดก็คงบ่ได้หากอายบ่ยอมสิเป
แค่ไอแนมมาก็อ่อนนั่นแหละ

เพ สิเพ สิเพเอเอเอ

ซีเค ซีเคเอเอเอ
แค่อายแน่มาก็อ่อนแน่แหละ

สิเพ สิเพเอเอเอ

ทีเพ ทีเพเอ
เอละลาย
อยากรู้ที่จ้องมา
ที่สบตาอยากรู้ว่าคิดยังไง
อยากถามให้แน่ใจ
ว่ามีใครในหัวใจหรือยัง
อยากรักก็ต้องลอง
ถ้าแค่จ้องแค่มองอาจผิดหวัง
หากคิดจริงจัง
ช่วยมากระซิบให้ฟังคิดยังไง แม่นละผู้ใดมาแนมเบิงแม่นละผู้ใด

สิฮักปานใดก็คงบ่ได้ฮักอ้าย

สิเพ สิเพเอเอเอ

สิเพ สิเพเอเอเอเอ
แค่ไอแน่มาก็อ่อนแน่แลเบิ่งบ้านไอหัวใจสิเพสิเพสิเพเอเอเอแค่ไอแน่มาก็อ่อนแน่แลเบิ่งบ้านไอหัวใจสิเพสิเพสิเพเอเอละลายขอเสียงหน่อย
แค่อายแน่มาก็อ่อนแน่แลเบิ่งบ้านได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอเอเอแค่อายแน่มาก็อ่อนแน่แลเบิ่งบ้านได้หัวใจสิเพ
สิแพ้สิแพ้เอเอเอ
แค่อายแน่มาก็อ่อนแน่แลเบิ่งบานได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอเอเอแค่อายแน่มาก็
นั่นแหละเบิ่งมาในหัวใจสิเพ
สิเพสิเพเอเอละลาย
ขอบคุณค่ะ จบไปเป็น

เหนื่อยไหม นะลูกนะ ไม่เหนื่อยค่ะ
ยังไงบ้างครับหนุ่มน้อยฟาริส ร้อง

เอาจนผมเนี่ยเต้นตามเลยครับ
ให้กำลังใจเพื่อนให้กำลังใจ

ความน่ารักของเขาเนี่ยมันน่ารักจริงๆนะฮะ
สำเนียงในการร้องหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเสียงโอเคหมดเลย
พี่ติดอยู่นิดนิดเดียวนะ นิดเดียวจริงๆครับ
แบบว่าถ้าสมมุติได้เอ่อเขาเรียกอะไรจัดระบบระเบียบร่างกายมากกว่านี้
มากกว่านี้คือการฝึกฝนนะ
หัดร้องกับกระจกร้องไปด้วยดูกระจกไปด้วย
เราจะรู้ว่าระบบระเบียบร่างกายของเราอะบางทีมันปุ๊บแค่นี้พอ
ตรงนี้ปุ๊บตรงนี้จังหวะปั๊บปั๊บปั๊บแล้วมัน มันมันจะสวยงามสวยสดงดงามกว่านี้นะครับ
ขอบคุณพี่หอยครับ พี่ไอซ์ครับ
น้องจ้าจ๋ามีเสียงที่หวานน่ารักใสร้องเพลงตรงคีย์ตรงโน้ตอะไรอยู่แล้ว
แค่ใส่ถ้าเป็นภาษาผู้หญิงเขาอาจจะเรียกว่า
จริตของ ความเป็นผู้หญิง ที่มันอาจจะมีมากขึ้นในเรื่องของความหนักเบา จริตค่ะ ค่ะ

น้องจ้าจ๋าเป็นคนใต้เนาะ แต่ก็ออกสำเนียงอีสานได้ดีเหมือนกันนะ เนาะ ค่ะ อืม

ที่พี่ไอซ์บอกว่าจริตยังไม่นั่น
อาจจะเป็นเพราะว่าหนูไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงในในในหลาย ๆคำมากกว่า
ถ้าเข้าใจเนี่ยโอ้ยจ้าจ๋านี่ไปไปริ้วเลยนะ

สรีระหน้าตาแล้วก็ความจิ้มลิ้มความขี้เล่นของเขา
แต่ถ้าเขายิ่งเข้าใจเพลงนะเขาจะสมบูรณ์แบบกว่านี้
แต่นี่ก็ถือว่าทำได้ดีไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะ
ครับผมขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านครับ แค่อายแน่มาก็ น้องจ้าจ๋ารักจริงเพลงลูกทุ่งสายแดนซ์และโชว์ผลงานเพลงนี้ได้น่ารักสดใสช่วงหน้าน้องฟาริสจะใช้เพลงป๊อปมาสู้รักใครชอบใครส่งใจ
มาเชียร์ด้วยนะครับ ถึงยังรักแต่เขาไม่รัก เราคงต้องปล่อย ปล่อยให้เขาไปดีกว่า
ละบ่ได้มาแนมเบิงแม่นละบ่ได้มาซ้อมเบิงสิหักปานใดก็คงบ่ได้หากอายบ่ยอมสิเปแค่อายแน่มาก็อ่อนแน่แลเบิ่งบานใดหัวใจสิเพ จ้าจ๋าเนี่ยเขาถนัดเพลงลูกทุ่งนะครับ
ทั้งเพลงช้าเพลงเร็วเนี่ย ยอดไปเลยครับ
ผมนี่แอบเชียร์เลยนะครับ ผมก็เหมือนกัน
เฮ้ย ต้องเชียร์พี่ฟาริสทีมเราดิ

อย่าลืมเชียร์พวกเราทีมสามหนุ่มสามซ่าด้วยนะครับ

ชาลิสครับวันนี้จะมาแก้เกมด้วยเพลงอะไรครับ
เพลงปล่อยของพี่ป๊อปปองกูลครับ
ปล่อยของพี่ป๊อปปองกูลถ่ายทอดโดยน้องฟาลิสครับ
เพลงนี้ ผมขอมอบให้กับคนที่
มีแฟนแล้วก็เลิกลากันไปนะครับ
ก็อยากจะบอกว่าให้
อย่าไปคิดเยอะครับ ปล่อยมันไป

ขอบคุณครับ
บอารมณ์เก็บเอาเรื่องราวนั้นทิ้งไป
เก็บเอาแรงที่จะใช้รักใครไว้กับตัวเอง
ดีกว่าเอาไปเสียน้ำตา

ที่ให้เขาไป
เก็บเอาความตั้งใจและฝันที่เคยวาดไว้กับเขา
เก็บคืนมาอย่าเปลืองหัวใจ
ฟื้น
ใจเอาหน่อย
ถึงยังรัก
แต่เขาไม่รัก
เราคงต้องปล่อย
ปล่อยให้เขาไปดีกว่า
มันจะผ่านไปด้วยดี
แล้วใจของเธอ
จะเปลี่ยนไป
แล้ววันหนึ่งเขาจะหายไป
แม้วันนี้จะยังรู้สึก
แม้เธอยังคิดถึงเขาอยู่
ทุกลมหาย
เอา หน่อย
ถึงยังรัก
แต่เขาไม่รัก
เราคงต้องปล่อย
ปล่อยให้เขาไปดีกว่า
ร้องพร้อมกันครับ แล้
มันจะผ่านไป

แล้วใจของเธอ
จะเปลี่ยนไป

หนึ่งเขาจะหายไป
แม้

แม้วันนี้เธอยังรู้สึกอยู่

สุดล

นจะผ่านไป ด้วยดี
ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี

ใจของเธอ จะเปลี่ยนไป
แล้ว
ววัน
หนึ่งเขาจะหายไป

รู้สึก

เขาอยู่ ทุก

แล้วใจของเธอจะเปลี่ยนไป
ขอบคุณค่ะ

จากปารีสนะครับ

เป็นไงจ้าสาวน้อยจ้าจ๋าตาแป๋ว
รู้สึกซึ้งมากเลยค่ะแล้วก็ร้องเพราะมากเลยด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ นะครับวันนี้นะอยากรู้ความรู้สึกของคุณแม่บ้าง
ขออนุญาตได้ป่ะ จะได้ยินเราจะได้ยินเสียงคุณแม่แล้ว ได้ครับ
เราจะได้ยินเสียงคุณแม่พูดแล้วพวกเรา

ชอบคุณแม่ ครับ เหรอครับ เดี๋ยวไปคุยข้างหลังครับ
เอาแล้ว เอาแล้วมี เคลียร์ มี เคลียร์บอกเลย บอกเลย

คือตอนนี้ฟาลิสเป็นคนร้องเพลงดี
เป็นคนร้องเพลงแล้วพยายามอินกับเนื้อเพลง
แต่ว่าอ่าบางอย่างที่ฟาริสแสดงมันออกมาเนี่ย
ตัวเราอาจจะไปถึงณจุดนั้นนะ
คือพี่ไอซ์ไม่ได้บอกว่าฟาริสไปไม่ถึงจุดนั้นนะ
แต่ว่าเวลาภาพที่มันออกไปหรือคนที่นั่งดูอยู่อะครับ
บางทีเราไม่ได้ไปถึงจุดนั้น
จุดเดียวกันกับที่ฟาลิสทำ
แล้วบางทีสิ่งที่เราแสดงออกมันอาจจะเกินบทเพลง
มันทำให้จุดโฟกัสของของความสนใจของคนที่ฟังเพลง

จากที่พี่จะสนใจว่าเอ้ยฟาริสแบบร้องเพลงขยี้จุดสุดท้ายแล้ว
ความสนใจพี่เปลี่ยนไปอยู่ที่ฟาริสคุกเข่าแล้วฟาริสจะทำอะไรต่อ

แต่ถ้าฟาริสจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ย
ฟาริสต้องมั่นใจว่าฟาริสสามารถโน้มน้าวความรู้สึกของทุกคน

แต่พี่ไอ้บอกว่าฟาริสต้องเคี่ยวกับมันมากขึ้น
ในการที่จะทำให้ความรู้สึกของฟาริสกลมกล่อมไปกับความรู้สึกของคนดู
ปรับได้ครับฟาริสกำลังโตและฟาริสมีประสบการณ์ที่มากมาย
มันเป็นประโยชน์ด้วยซ้ำที่ฟาริสจะเอามาใช้เป็นอาวุธที่มันหนักหน่วงได้นะครับ ครับ

เข้าใจเลยที่พี่ไอ้พูดเข้าใจใช่ไหมลูก

เขามีความสามารถรอบด้าน
ต้องบอกอย่างนี้เลยรอบด้าน
ยิ่งคนมีความสามารถแบบนี้เรายิ่งอยากให้วิชา

ฟาริสลองแบบว่าเหมือนตีโจทย์ให้มันแตก

การแสดงคืออะไรการแสดงคือความเป็นธรรมชาติ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ฝนว่าอยู่ที่ฟาริสตีโจทย์
ถ้าฟาริสตีโจทย์แตกฟาริส สามารถทำให้ทุกคนเชื่อ

ถ้ามีโอกาสได้เรียนกันตัวต่อตัวเนาะ

พี่หอยจ้ะ
อันหนึ่งที่ผมชอบน้องฟาริสคือ

สเกลบันไดเสียงของเขาเวลาเขาไล่ไล่ไล่ไล่ทำนอง ครับ
ตอนจบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันมีลูกลูกตัดลูกอ่าลูกขยายลูกอะไรของเขาอะ Ad-lib
Ad-lib ดีมากนะ เอาตรงนะ

ขอบคุณทั้งสามท่านมากครับ
พี่ฟาริสนี่ชอบทำให้คาดไม่ถึงตลอดเลยนะคะ
เพราะว่าอยู่ข้างล่างเวทีเนี่ยจะขี้เล่นมากๆเลยค่ะ

พวกพวกเราทีมเสือคนละถ้ำต้องการอีกสองคะแนนนะครับ
ทีมที่ชนะคือทีม
หัวใจสิเพสิเพ

ครับ หนูสองคนเป็นยังไงบ้างลูกกับรอบนี้

จ๋าก็เห็นได้ชัดว่าน้องพัฒนาขึ้น

ก็เขาเป็นนักแสดงนะครับผม
โจทย์ไหนไปบทไหนไปเขาก็

ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องทั้งสองคนครับ

รอบที่สามยกที่สองทีมที่ชนะ

สามหนุ่มสามซ่ามีคะแนนสะสมอยู่ที่เก้าคะแนนนะฮะ

มีคะแนนสะสมอยู่ที่เจ็ดคะแนน
รอบที่สามยกที่สอง

เสือคนละท่านเป็นฝ่ายชนะครับ
เอาแล้วตีขึ้นมาเสมอกันจนได้

มีคะแนนสะสมอยู่ที่เก้าคะแนนครับ

ก็มีคะแนนสะสมอยู่ที่เก้าคะแนนครับ

ยังไม่ยอมใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่านะครับ
นี่แต่แค่สองยกเองนะ

ว่าจะใช้ในยกไหนก็แล้วแต่เพราะว่า

ต้องเจอกันทั้งหมดเก้ายกด้วยกัน

คะแนนสะสมจะเป็นของทีมไหน

ในร้องได้ยกกำลังซ่า
น้องจ๊ะจ๋านำชัยชนะมาสู่ทีม
ทำให้ตอนนี้ทีมเสือคนละถ้ำ

ดีใจมากเลยค่ะที่ได้ทำคะแนนนะคะ

ตอนนี้คะแนนก็ตีเสมอกันไปแล้วค่ะ อ่าเอาละครับ
ว่ารอบนี้เนี่ยได้คำแนะนำจากกรรมการเนี่ยดีมากแล้วก็เยอะมากๆเลยครับ
แล้วฟลิตเนี่ยก็ดีใจกับจ้าจ๋าด้วยครับ ที่ตีเสมอทีมชายอย่างเราได้ครับผม
โอ้โห เป็นคู่อะไรที่ดุเดือดมาก ๆ เลยสำหรับ สอง ทีมนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
พบกับความเก่งและมิตรภาพดีๆของเด็กๆได้ในร้องได้ยกกำลังซ่า Give me one.
Moment in time. Let's kill this love. รับปะปะปะปะปะปะ เพลงสากลนะครับ
ก็อย่ามาจิจะให้มันมากไป

ก็ใจฉัน คือคำคำว่า you.